แล้วก็ใช้อาวุธปืนนั้นยิงถล่มเจ้าหน้าที่
ทำให้เสียชีวิตไปสี่นายแล้วก็บาดเจ็บไปสองนายด้วยกันนะครับ
ที่เกิดเหตุนั้นเป็นจุดตรวจร่วมสามฝ่ายนะครับ
ที่บริเวณทางเข้าโรงเรียนบ้านกอแลบีและนะฮะที่ตำบลปากาฮารังอำเภอเมืองปัตตานี
หลังเกิดเหตุผู้ว่าปัตตานีผู้บังคับการตำรวจภูทรปัตตานี
นำกำลังเข้าไปตรวจสอบนะฮะพบว่ามีผู้เสียชีวิตสี่นายครับ
แล้วก็ทั้งเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ก็คือจ่าสิบเอกชูธวัฒน์มารสีนายอุสมานตาสมะอสเมืองปัตตานี
และนายอับดุลฟาตะรวมทั้งนายอุสมานนั้นก็เป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านด้วย
ขณะที่คนเจ็บมีสองนายครับสองรายก็คือนายภัยศาลซูมาดีอามูซอดีครับ
แล้วก็นายนิอามีนมัสซาแมเป็นอสเมืองปัตตานีครับ
ก็ช่วยเหลือจนปลอดภัยสองนายเสียชีวิตสี่นะฮะแล้วก็บาดเจ็บสองนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าในจุดเกิดเหตุนั้นมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ สิบห้า นาย
เป็นทหารหนึ่งนายอศสิบสองนายแล้วก็ชรบสองนายครับ
โดยมีจ่าสิบเอกชูธวัฒนมรสีเป็นหัวหน้าชุด
ก่อนเกิดเหตุนะฮะผู้เสียชีวิตทั้งหมดและคนเจ็บนั้นก็ไปตั้งจุดตรวจร่วมกัน
เป็นจุดตรวจร่วมสามฝ่ายนะบนถนนส่วนกำลังที่เหลือนั้นอยู่ภายในจุดตรวจ
ระหว่างนั้นเนี่ยคนร้ายคาดว่ามากันประมาณสิบกว่าคนครับ
อาวุธครบมือปิดบังใบหน้าโอบล้อมพื้นที่จุดตรวจนี้
แล้วก็ฉวยจังหวะโอกาสโจมตียิงถล่มทันที
พร้อมกับคว่างปลาระเบิดใส่เจ้าหน้าที่สามลูก
แล้วก็เกิดเสียงดังสนั่นวันไหวทีเดียวนะครับทั้งหมู่บ้านเลย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามยิงตอบโต้แล้วก็ประทะกันประมาณสักสิบนาที
ที่คนร้ายจะกระจายกำลังล่าถอยไปหลบหนีเข้าป่าเข้าหมู่บ้านไป
หลังจากสิ้นเสียงทั้งหมดทั้งมวลก็ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่
เสียชีวิตสี่แล้วก็บาดเจ็บสองนาย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวเพื่อเอาคนร้ายดำเนินคดีให้ได้นะครับ